ช่วงนี้พาไปที่ฉะเชิงเซากันหน่อยนะฮะไปดูบรรยากาศครอบครัวฉายแสง
เขาเดินทางไปใช้สิทธิ์กันหน่อยรวมทั้ง รองหัวหน้าพักประชาธิปัตย
ก็ไปใช้สิทธิ์ที่มรยองด้วยนะครับอะพาไปที่ฉะเชิงเซากันก่อนนะ
บรรยากาศการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาพผู้แทนราชดรที่หน่วยเลือกตั้งที่สาม
วัดอุภัยติการรามนะฮะที่ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองที่ฉะเชิงเศร้า
ก็คึกคักเหมือนกันนะครับนายจตุรนฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายวุฒิพงศ์แล้วก็นางทิติมาฉายแสง
ก็เดินทางไปใช้สิทธิ์พร้อมกันที่หน่วยนี้
โดยหน่วยเลือกตั้งที่สามนี้มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดหกร้อยยี่สิบเอ็ดคน
โดยนายจตุรนนั้นเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงลำดับที่หกสิบนายวุฒิพงศ์หกสิบเอ็ดนางทิติมาหกสิบสามครับ
นายจตุรนให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังจากลงคะแนนเสร็จบอกว่า
ทิศทางหลังเลือกตั้งในวันนี้เนี่ยไม่ว่าผลออกมาเป็นอย่างไรบ้านเมืองก็คงไม่มีความวุ่นวายหรอกนะครับ
พร้อมเชิญชวนให้ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันนี้ให้มาก
เพื่อคืนประเทศสู่ความเป็นประชาธิปไตย
คาดว่าเลือกตั้งในครั้งนี้จะมีความกล้ำกึ่งสูสีกันมาก
เสียงของประชาชนจะเป็นตัวกำหนดอนาคตของประเทศ

ส่วนที่มรยองที่หน่วยเลือกตั้งที่สี่สิบสี่
โรงเรียนวัดปากน้ำเขตเทศบาลนครมรยองครับ
ผู้ดูแลภาคกลาง ยี่สิบห้า จังหวัดของพรรคประชาธิปัตย์

กลางบรรยากาศที่มีผู้คนจากหน่วยนี้คึกคักเหมือนกัน
เนื่องจากว่ามีสามหน่วยในจุดนี้นะครับ
นายสาธิตบอกว่าได้รับแจ้งว่ามีคืนหมาหอนเนี่ย

นะฮะก็เชื่อว่ามีการละเมิดการลนลง
ที่มีผลต่อความนิยมของพักนั้น
ก็เปรียบเหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกที่ผิดก็จะผิดต่อไปนะครับ
ขณะที่สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาครับ
ชัชวัลคงอุดม นะฮะ
หัวหน้าพักพลังท้องถิ่นไทยแล้วก็นางทิพย์อ่อนคงอุดมนะฮะ
ผู้สมัครสอสอภักดิ์พลังท้องถิ่นไทย
ออกไปใช้สิทธิ์ของตนเองที่หน่วยเลือกตั้งที่๓
เขตเลือกตั้งที่เจ็ดภายใน พี เอส คอร์ด ข้างศูนย์สาร
ธนสุขสามแขวงบางซื่อเขตบางซื่อกรุงเทพมหานครนะครับ